อายุแก่ลงแก่เจ้ากรรมนายเวรแม่งมีจริงพี่

บทวันดีคืนนี้แม่งอยากจะเล่าเรื่องโควิดสามสิบสี่นาทีแม่งเล่าได้
บทวันดีคืนดีห้านาทีหยุดแล้วอะกูล่ะ
กูล่ะหมายถึงกูจะต้องพูดยี่สิบนาทีเหรอ ฮะ ถูก

แล้วยี่สิบไม่รู้จะหาอะไรมาเล่าด้วยนะ

โค้ชด่ามันไม่ใช่บิว
วันดีคืนดีพยายามส่งสายตา

อย่างนี้หนุ่มช่วยกูหน่อย

พี่ไม่เอาฉันเคยนั่งพูดคนเดียวยี่สิบสองนาทีอะ
หนุ่มอ่านเนี่ยเปิดหัวข้อข่าวแล้วจบผมไม่อยากไปขัด
ส่งสายตาทำงานด้วยกันสายตาส่งไปมันจะต้องมีความรู้สึกกับบ้างอีบ้า
เอาต้นว่าก่อน เออเห็นไหมล่ะ ด่าปุ๊บมันกลับมาต้นว่า คุณ เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยจริงๆเรา จะท่องพ่อ เอาต้น ว่า ต้น ว่าทำไม เร็ว

เมื่อก่อนนะฉันเคยเวรกรรมทำกับคนไว้เยอะจริง

กับต้นว่าบริเวณกิ่งไม้เนี่ยพบศพคุณ
ที่อย่างนี้เล่นเป็นแม่งถ้าอารมณ์ดีก็เล่นถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ไม่เล่นนะฮะ